เริ่มต้นข่าวสารของเราก็ด้วยเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
ใช่ครับผมพูดเรื่องการทำบุญนะครับ ใช่ครับ
เป็นสัปดาห์วิสาขาวิสาขาบูชาโลกอยู่นะครับ ช่วง นี้นะครับ ครับค่ะ
บอกว่าถ้าเป็นเรื่องของพุทธศาสนิกชนนะครับ
คนในหลายมุมโลกนะครับถือว่านับถือศาสนาพุทธนะครับ
อันนี้ก็เช่นกันนะครับผู้นำชาวพุทธจากทั่วโลก
ก็ข่าวสุนทรพฤษและสารแสดงความยินดีในงานเฉลิมฉลอง

ซึ่งปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดประชุมอย่างเป็นทางการ
โดยเน้นเรื่องพระพุทธศาสนากับการพัฒนามนุษย์นะครับ
งานนี้จัดขึ้นณศูนย์ประชุมองค์การสหประชาชาติกรุงเทพมหานครเองนะครับ
ซึ่งปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับคณะสงฆ์กว่า แปดสิบห้า ประเทศ
ได้เริ่มขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการสุนทรพฤษของพระพรมบัณฑิต
อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรราชวิทยาลัยนะครับ
ประธานฝ่ายสงฆ์ตามด้วยนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นผู้แทนฝ่ายรัฐบาล รวมถึงจากผู้แทนองค์การสหประชาชาติ และองค์การยูเนสโกครับ
นายสุวพันธ์ก็กล่าวว่า นายกรัฐมนตรีขอให้ตัวเองกล่าวกับที่ประชุมแห่งนี้ว่า
คำสอนของพระพุทธเจ้าได้แผ่ขยายไปทั่วโลก
ทำให้เกิดสันติสุขและเชื่อว่า
พระธรรมคำสั่งสอนสามารถนำมาเป็นเครื่องมือประยุกต์ในด้านต่าง
ทำให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในยุคดิจิตอล
สำหรับการประชุมในปีนี้เน้นย้ำเรื่องพระพุทธศาสนากับการพัฒนามนุษย์
การศึกษาเชิงพุทธกับการเสริมสร้างพลังของเยาวชน
อนุรักษ์อัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมในโลกที่เชื่อมโยงกัน
รวมถึงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสวัสดิการสังคม

พุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกที่มาประชุมในประเทศไทย
ได้ร่วมพิธีธรรมยาตาและเวียนเทียน
คำว่าธรรมยาตาก็คือการเคลื่อนที่เผยแผ่ธรรมะนะครับ
เป้าหมายในการเคลื่อนไปนะครับก็เคลื่อนขบวนเคลื่อนไปด้วยความสงบนะครับ
เกิดความเลื่อมใสสัทธา
นี่คือวันแห่งวิถีของชาวพุทธวิสาขบูชาที่บอกว่า
เป็นวันประสูติตัสรุและปรินิพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
วันนี้มี แปดสิบห้า ประเทศนะครับที่เยอะมากๆนี่ครับว่าเป็นศาสนาประจำชาติ